นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ อุ้ยนี่นี่โอ้โห
นี่ฟาดไปก่อนแล้วไม่โดนนะ ลงจากรถมาแล้วเหวี่ยงเลยอะ
อ่าจังหวะตรงนี้นะฮะ ขี่รถผ่านมานี่ลงมาปุ๊บ
เขาหลบคันนี้เขาหลบทันนะ แต่คันหลังอะยังไงอะ
นี่คันนี้เขาจอดนิ่งอยู่แบบงงว่าเอ๊ะอะไรยังไง
อะไรกันเนี่ย นี่จนเขา ล่วงตกลงมาจากรถนี่ไปกระทืบซ้ำ
ตีเตะนะฮะโอ้โหแล้วกลางวันแสกเห็นไหม
แล้วนี่คนก็ตกออกตกใจกันนะคะคนยืนดูแบบงงงอะ
แล้วสามคนนี้ไม่ได้สนใจเลยนะฮะนี่เบิร์ตตุ๊หมีนี่
ว่าเออจะมีคนเห็นแบบคือไม่กลัวเลยอะ
ไม่เกรงกลัวอะไรเลยเห็นไหมฮะ คนเจ็บก็นอนเห็นไหมฮะ
เขาเหมือนจะชักด้วยอะเมื่อกี้ โอ้โหเจ็บฮะเขาเจ็บเลยเห็นไหม
นอนดิ้นเลยนี่มีนี่มากันสองคันนะฮะจักรยานยนต์มีผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่นจักรยานยนต์นี่จังหวะจะไปนี่ขี่รถผ่านเหยียบหัวอีกทีนึง
ตายแล้วคือคือไม่ได้เหยียบแบบจนนั่นแต่คือชนแบบชนหัวถูกไหม
ใช่เพราะถ้าเหยียบทั้งหัวเลยนี่โอ้โห
อะไรมันจะโหดขนาดนี้นี่มีคนเขาต้องรีบมาช่วยกันทีแรกเขาก็แบบอื้อหือ
เขาก็ไม่กล้าเข้ามาเอาตรงตรงเถอะ ก็ไอ้พวกนี้ชายชะกันสามคน
เออแล้วไม้เบสบอล ไม้เบสบอลอีก นี่เขาก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะฮะ
นี่คือซอยภูมิจิตนะครับในเขตคลองเตยกรุงเทพนะครับ
สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันที่หนึ่งมิถุนายน คนเจ็บชื่อวันชัยตันทิกุลอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
อย่างที่เห็นนะครับ คนก่อเหตุเนี่ยมากัน สี่คนนะฮะ
รถจักรยานยนต์สองคันผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งนะครับ
คือขี่รถมาดีดีเนี่ยพอมีรถจะสวนมาเนี่ย
ลงมาจากรถคนหนึ่งเอาไม้เบสบอลเนี่ยจะฟาดเขาเขาหลบทันเนี่ย
จังหวะตรงนี้เห็นไหมนี่คันนี้เขาก้มหลบทันนะฮะ แล้วเขาไปเลย
แต่วันชัยนี่เห็นไหมฮะ เขาตกใจว่าเฮ้ย จอดนิ่งตกใจไง
อะไรวะเนี่ยสุดท้ายนี่โดนน่วมเลยนะครับ
ก่อนที่พวกนี้จะหลบหนีไปนะครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับ
ทางคนเจ็บได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด นำมาร้องขอความช่วยเหลือและความเป็นธรรม
พร้อมกับระบุว่าโดนรุมทำร้ายชายชะกันสามคนผู้หญิงหนึ่ง
ขี่รถประกบหน้าหลังแล้วรุมทำร้ายขี่รถทับหัวอีก
บ้านเมืองมีกฎหมายผิดถูกให้กฎหมายตัดสินนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุยกับนายวัญชัยนะฮะที่บาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายสายนะฮะหนึ่งมิถุนายนนี่
บาดแผลนะฮะแขนซ้ายนี่หักนะครับเข้าเฝือกอยู่
น่วมทั้งตัวนะครับมีบาดแผลหลายแห่ง
ขาซ้ายก็หักบอบช้ำทั้งตัวนะครับ
ตอนนี้ต้องนั่งรถวิวแชร์นะครับยังเดินไม่ได้
วันนี้เข้ามาตามความคืบหน้าทางคดีของเขาที่สอนอคลองตันนี่
รอยแตกที่ต้องเย็บไปนะครับ คุณวันชัยเนี่ยบอกว่าหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นตัวเขากับเพื่อนสามคน ไปธุระด้วยกัน
แล้วก็ขี่รถผ่านซอยจุดเกิดเหตุนั่นแหละ ซอยภูมิจิตเขตคลองเตยกรุงเทพ
เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถมาดักแล้วก็มาทำร้ายร่างกาย
ซึ่งกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยคุณวัญชัยก็บอกว่าผมรู้จัก
ก็คือเบิร์ตหมีแล้วก็ตุ๊เป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นซอยโรงหมู
จังหวะที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยยังถามด้วยนะพวกเนี้ย
มาตีผมทำไมพี่ตีผมทำไมแต่ไอ้พวกนี้ไม่มีใครสนใจนะครับ
รุมทำร้ายแบบไม่ยั้งเลยนะฮะก่อนจะจากไปเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาเหยียบเข้าที่หัวเขาอีก
ส่วนปมสาเหตุเนี่ยทางคุณวัญชัยบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรนะครับขอยืนยันว่าไม่
เคยมีปัญหากับกลุ่มพวกนี้มาก่อน อ่าถ้าจะมีก็คือคนที่ชื่อ
เบิร์ตนะฮะในกลุ่มสามคนนี้คนชื่อเบิร์ตนี่เห็นไหมฮะใส่
หมวกดำนี่คนนั้นนะฮะเมื่อกี้ไปเหยียบเขาอยู่เนี่ย
ในพื้นที่อยู่แล้วหาเรื่องคนอื่นไปทั่วส่วนอีกสองคนเนี่ย
รู้แต่ชื่อ ว่าชื่อหมีกับชื่อตุ๊แต่ไม่สนิทกัน
แต่ถ้าดูจากพฤติกรรมการเข้ามาทำร้ายเนี่ยคนเจ็บเขาบอกอย่างนี้เนี่ย
มันกะจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้กังวลมากว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามีอิทธิพลในพื้นที่แล้วก็มีเงินด้วย
ถามแล้วเขาเขาสั่งมาตีผม ชื่อเบิร์ดอะเขาสั่งให้คนชื่อหมีคนชื่อนั่นตัวมาตีผม แล้วจังหวะนั้นนะที่เขาเข้ามาประกบเขาพูดอะไรกับเราบ้าง คงสดอะครับ แล้วเขาตีผมเลย ผมก็บอกสดอะไรพี่ แล้วเขาตีตีลุมตีผมอย่างนี้จนผมสลบถ้าผมรู้ว่าเขาจะตีผมนะผมขี่รถชนเขาแล้วพี่ผมคงไม่จอดรถอย่างนั้นหรอก คนเรานะ ก็ ถ้าเจอคนอย่างนั้นเขาต้องขี่รถหนีทุกคนพี่
ใครจอดรถให้คนอื่นเขาตีเราพี่คนสลบแล้วยังการเอารถเหยียบหัวยังโหดร้ายกันไปพี่อย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ครับพี่ถ้ารู้ผมก็คงหลบแล้วพี่ผมคงให้เขาเหยียบหัวพี่
รถขึ้นบนหัวได้ขยบขยมจะจะนี่ผมเลยกะตายมั้งพี่ผมว่าให้ตำรวจให้ตามติดตามเรื่องให้ผมหน่อยครับ
จับคนร้ายที่ทำผม มาดำเนินคดีให้หน่อยครับ
นี่ฮะวัญชัยก็บอกนี่ยังนั่งวิวแชร์อยู่เลยนะวันนี้มาตามความคืบหน้าทางคดีที่โรงพัก
บอกวันนั้นเนี่ยเขาไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนจริงไง ค่ะ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ารู้ว่าพวกนี้จะมาดักทำร้ายเขาจะมาดักเล่นเขาเนี่ย
เขาขี่รถหนีไปแล้วเขาไม่จอดแบบจอดนิ่งอยู่อย่างนั้นหรอกอืม
เพราะไม่คิดว่ากลุ่มพวกนี้จะมาทำร้ายเขาไงเขาไม่เขาไม่เคยมีเรื่องด้วย
ทุกผู้ชมครับป้าแมวนะฮะป้าแมวเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เชื่อว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ต้องขี่รถวนรอบซอยไปแล้วเพื่อตามหาใครสักคนหนึ่ง
อาจจะเป็นวันชัยคนเจ็บนั่นแหละจนกระทั่งมาเจอกันจุดตรงที่เกิดเหตุ
มีกล้องวงจรปิด ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่ป้าแมวบอกได้ยินจริง ที่แบบมีการถามกันอะ
ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยถามคนเจ็บบอกสดเหรอเก่งเหรอ
แมวบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ
เคยมีคนเนี่ยโดนแบบนี้มาแล้วตรงแถวบ้านป้าในซอยนี่แหละ
ไม่รู้มันเป็นทางสามแพร่งหรือเปล่ามันเลยเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน
มันดึงดูดให้คนมาก่อเหตุตรงนี้เยอะเหลือเกิน
เมื่อสองสามเดือนก่อนหนักกว่านี้นะฮะป้าแมวบอกฆ่ากันตายเลยนะฮะโอ้โห
ตรงจุดแถวนี้เลย แล้วก็กล้องตัวนี้นี่แหละตอนนั้นเคยจับภาพไว้ได้ด้วย
วัยรุ่นกลุ่มนี้เราไม่เคยเห็นอะคือเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ซอยนี้อะเนอะ
แต่ว่าเคยเข็นเฉพาะคนเจ็บเนี่ย
ก็จะเห็นบ่อย ใช่ใช่ใช่เขาขับผ่านไปผ่านมา คือเขาจะขับผ่านไป
แต่ว่าที่สามคนนั้นเราเราไม่เคยเห็นหน้าใช่ใช่เราไม่เคย
เป็นแบบติดตามมาเอาเรื่องน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะว่าเห็นเขามาสองข้างฝั่งนี้คันฝั่งนี้คันอย่างนี้
ในใจเราไม่คิดหรอกเอาเอาอีกแล้วตรงนี้อีกแล้ว
เพราะมันบ่อย มันบ่อยมากเพิ่งจะผ่านไปสองเดือนเองที่เจ้านั้น
แถวนี้มันทำไม ชอบมาทะเลาะกันอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปกันที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่จุดนัดพบ เขาบอกว่าทางสามแพร่ง จุดนัดพบ คดีนี้อยู่ในท้องที่สอนอคลองตันนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทางผู้บาดเจ็บเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ และกำลังติดตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุ มาแจ้งข้อหาสอบสวนดำเนินคดี แต่ดู
จากภาพแล้วก็ไม่น่าตามยากนะฮะ เพราะภาพมันก็ชัดเหลือเกิน ใช่ค่ะตามต่อ